คุณผู้ชมฮะวันนี้วันพ่อดังนั้นคึกคักครับ

คุณพ่อจูงมือลูกคุณลูกพาคุณพ่อไปเที่ยว

นี่พาไปที่นี่ปราจีนบุรีกันก่อนนะครับ
โอ้โหตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เขาพากันไปเที่ยวกัน

คุณเนี่ยบริเวณด่านทางขึ้นเนินหอมอำเภอเมืองปราจีนบุรี
คลาคล่ำไปด้วยรถราของนักท่องเที่ยว
ที่พาคุณพ่อมากางเต็นต์
สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นบนเขาใหญ่นะครับ
เพราะว่าปลาจีนก็ติดเขาใหญ่นะฮะ
อุณหภูมิบนพื้นราบในช่วงกลางวันเนี่ย
ขนาดกลางวันยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเลยคุณ
ส่วนกลางคืนค่อนข้างหนาวจัดนะฮะ

อากาศเย็นกำลังดีเลยแหละตามศัพท์ของกรมอุตุเขานะ
อากาศกำลังเย็น สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ

สัมผัสอากาศที่เย็นสบายแต่ว่าถ้าจะพาคุณพ่อไปนะ

ใช่เพราะว่าไปนอนเต็นต์แบบนี้คุณพ่อก็ต้องแข็งแรงนะคะ

นี่คุณพาไปที่ปลาจินบุรีแล้วใช่ไหม
ดิฉันจะพาไปจุดชมวิวกิวแม่ปาน

ใช่ยอดดอยอินถนนที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะ
นี่แล้วเห็นทะเลหมอกตรงหน้าตรงหน้านั้นไหม

ตอนแรกผมแพลนจะไปกิวแม่ปานด้วย

โอ้โหพอมาดูภาพข่าวที่นักข่าวเราส่งมา
อิจฉา เสียดายใช่ไหมดิฉันรู้เลยคุณไปเชียงใหม่มา
อากาศหนาวแน่เสียงเปลี่ยนแบบนี้อากาศเย็นใช่ไหมคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
ถึงได้บอกต้องดูแลสุขภาพ ใช่นี่ลูกที่พาคุณพ่อมาเที่ยวเนี่ยนะ
อุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้เจ็ดองศาคุณเลขตัวเดียว

ค่ะ แล้วก็ยิ่งช่วงเช้าๆ จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกของวัน ดูทะเลหมอกแบบนี้ อื้อหือนี่นักท่องเที่ยวที่เขาไปขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยก็เกือบหมื่นคนต่อวันเหมือนกันนะคะ ถือว่าคุ้มค่าแหละพอขึ้นไปแล้ว
ที่สวยงามแบบนี้ ใช่นี่ตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะสวยสวยนะฮะ อะไปต่อกันที่สะพานมอญกันบ้างโอ้โหคนเต็มไปหมดเลยคุณ ค่ะ ค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองบ้านวังกะอำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
สะพานไม้ที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของโลก
ไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ใช้เวลาช่วงวันหยุดยาว
พาคุณพ่อและครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ

เช้าตรู่เลยนะชมทะเลหมอก
แล้วหลังจากนั้นก็ร่วมกันตักบาททำบุญ
ช่วงกลางวันทำกิจกรรมล่องเรือเที่ยวโบสถ์

กลางคืนชมถนนคนเดินสังขระบุรี
ตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำเลยคุณ
ได้ทำกิจกรรมมากมายกับคุณพ่อและคนในครอบครัวนะครับ
สะพานไม้แห่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว

ในช่วงฤดูการท่องเที่ยววันละสิบล้านบาท
ช่วงนี้วันหยุดยาวอยู่นะครับ
ถือว่ามีเสน่ห์ของชาวมอนเลยค่ะ